คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะสะเทือนใจคนรักหมาเหลือเกิน
เรื่องนี้เนี่ยป้ามณีที่เป็นเจ้าของบ้านม้าหมาป้ามณี

เขาบอกว่าเพื่อนบ้านมาแจ้งป้าบอกว่าป้าช่วยดูหน่อยเถอะ
มีบ้านหลังนึงเขาล้อมรั้ว
แล้วมันมีไฟที่มันอยู่ที่ไฟอยู่ที่รั้ว
แล้วไฟก็ไปช็อตหมาตายไปหลายตัวแล้ว
เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหฟังแล้วสะเทือนใจเหลือเกิน

ป้ามณีแสงจันทร์เจ้าของบ้านม้าหมาป้ามณี
บ้านป้าเนี่ยเลี้ยงหมาไว้เยอะเลยค่ะสี่ร้อยกว่าตัว
อยู่ที่ซอยข้างวัดประยูนที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังค่ะ
บอกว่าเนี่ยหนูเพื่อนบ้านป้าเนี่ย
เขาอยู่ห่างกันสักสามสิบเมตรจากบ้านป้าไปเนี่ยมาขอความช่วยเหลือป้านะ
บอกว่าสุนัขที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยโดนกระแสไฟช็อตตายไปหลายตัวแล้ว
ก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งที
คือบ้านหลังนั้นเนี่ย ป้ามณีบอกว่าเขาชื่อนายบุญหลง
ปลูกบ้านอยู่ในที่พักอาศัยที่มันเป็นที่ของเอกชน
แล้วบ้านของนายบุญหลงเนี่ยขึงสายไฟล้อมรอบบ้าน
แล้วเปิดกระแสไฟฟ้าทำให้หมาที่มันเดินเข้าไปใกล้
ถูกไฟช็อตตายไฟนี่ลุกพลึบมาที่ขาหมานะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็โดนมัดด้วยสายไฟฟ้า
แล้วก็เอาหมาไปโยนทิ้งหลังบ้านไปโยนทิ้งกลางดงกล้วย
เพราะไม่ต้องการให้หมาเข้าไปในบ้านของตัวเอง
ซึ่งเจ้าของหมาที่เขาโดนไฟช็อตตายเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้
ไม่รู้จะไปปรึกษาใครรู้ว่าป้ามณีเนี่ยคือคนรักหมา

เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงของป้ามณี
และฟังเสียงเจ้าของสุนัขที่ตายค่ะ
เขาเอาไอ้นั่นน่ะเอาสายไฟล้อมไว้ในบ้านเขาเลย
ล้อมไว้ในบ้านแล้วก็ไอ้สายไฟนะมันก็ไปช็อตหมาตาย
ก็ไฟลุกไฟกำลังเผาอยู่เลย
เผาหมาอยู่เลยสายไฟก็รัดขาหมาอยู่เลย
แล้วทีนี้ก็มันมันชอบช็อตหมาตาย

ก็ใกล้ๆกันนี่ ใกล้ๆเนี่ย

เด็กเจ้าของหมาโดนช็อตตายก็มาร้องไห้
เลี้ยงหมาสิบเอ็ดตัวสิบห้าตัวค่ะ
แล้วก็หายไปเมื่อวานนี้จะคลุกข้าวให้หมากินตอนทุ่มหนึ่ง
หนูก็รอก็เห็นหายว่าหมาตัวนี้หายไป
ก่อนก่อนมันจะตายมันก็ยังมาหาหนูนะ
หนูก็ยังบอกว่าอย่าไปดื้อนะอย่าไปตรงไหนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนคนเขาจับไป
แล้วหนูก็ไม่เห็นตอนเช้าหนูก็มาหามาเดินหา
คนเลี้ยงบ้านเลี้ยงไก่เขาบอกว่าระวังนะบ้านตะลุงบุญหลงอะ
ชอบเดินสายไฟไว้
จ้ะ แล้ว หมาเรามาโดนสายไฟเขาไหม โดนจ้ะ โดนข้างหลังเนี่ยจ้ะโดนข้างหลังตรงเนี้ยเนี่ยบ้านนี้เขาบอกว่า

เดินเข้าไปบ้านเขานะพี่เพราะว่าไม่รู้ว่าหมาผมก็โดนไปต้องหลายตัวแล้ว
ตาบุญหลงนายบุญหลงไม่ได้ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าของบ้านหลังเนี้ยของตาบุญหลงเนี่ยนะคะ
ช็อตสุนัขตายไปหลายตัวถึงแม้จะไม่ใช่สุนัขที่บ้านป้ามณี
แต่ก็เป็นของเด็กที่ป้ารู้จักกันและป้ามณีเองก็ทนไม่ได้
ทำไมต้องใจร้ายขนาดนั้นแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีคนอยู่บ้าน
ทำไมต้องเปิดกระแสไฟฟ้าเอาไว้รอบบ้าน นี่เป็นสุนัขนะ สุนัขมันก็มีชีวิต
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเด็กที่เขาไม่รู้เรื่องล่ะเดินไปจับรั้ว
หรือว่าไปโดนสายไฟมันจะเกิดอะไรขึ้น
มณีในฐานะที่เป็นคนรักหมาก็เลยสะท้อนเรื่องนี้มา
แล้วก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีในเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ